ดูอีกหนึ่งความคืบหน้านะคะกรณีตีเล็กขาใหญ่ฝั่งธนบุรียิงเยาวชนอายุยี่สิบแปดปี
ซึ่งก็เป็นเหตุที่เกิดขึ้นวันที่ห้าเมษายนที่ผ่านมา
ล่าสุดนี้ตีเล็กเข้ามอบตัวแล้วนะคะแล้วก็ให้การรับสารภาพด้วยว่าเป็นผู้ก่อเหตุจริง

หลังจากนี้นะคะก็จะเตรียมไปสู่ขบวนการฝากขังที่ศาลอาญาธนบุรีวันจันทร์ที่ สิบ เมษายน
นายพรชัยประจักษ์สสิทรอายุสามสิบสองปีหรือตีเล็กค่ะ
เป็นผู้ต้องหาตามหมายจับสารอาญาธนบุรีในความผิดฐานฆ่าผู้อื่นโดยไตรตรองไว้ก่อน
ร่วมกันมีอาวุธปืนและเครื่องกระสุนปืนไว้ในครอบครอง
และร่วมกันพาอาวุธปืนและเครื่องกระสุนปืนไปในเมืองหมู่บ้านทางสาธารณะโดยไม่ได้รับอนุญาต
ก็เดินทางมามอบตัวกับฝ่ายสืบสวนสถานีตำรวจนครบาลบางมดพร้อมนำปืนลูกโม่ยี่ห้อโค้
ที่ใช้ก่อเหตุหนึ่งกระบอกมามอบให้กับตำรวจด้วย
หลังจากที่ชุดคลี่คลายนั้น กดดัน ผู้ต้องหาราย นี้จนต้อง มอบตัวกับพนักงานสอบสวนอะผู้อ่านมาด้านไหนจะได้บอกสคสเขา
เพื่อเข้าสู่กระบวนการยุติธรรมนะคะ
นายพรชัยได้ก่อเหตุยิงนายธนพัฒน์ธนาสอนหรือโล้นอายุสิบแปดปีค่ะ
ก็เป็นวัยรุ่นย่านจอมทองเสียชีวิตภายในร้านหมูกระทะ
เมื่อวันที่ห้าเมษายนที่ผ่านมานะคะ
เบื้องต้นนายพรชัยให้การรับสารภาพบอกว่าก่อเหตุขึ้นมาจริงค่ะ
เนื่องจากว่าเกิดบันดาลโทษะและก็เป็นการป้องกันตัว
โดยก่อนหน้านี้ตัวเองและผู้เสียชีวิตรู้จักกันดีนะคะ
ครับโดยที่เขาบอกว่ารู้จักกันดีเพราะว่าครอบครัวของเขาเนี่ย
เคยรับคนในครอบครัวของผู้เสียชีวิตเข้าทำงานในธุรกิจของที่บ้าน
ซึ่งเป็นโรงงานแปรรูปไม้ย่านบางบอน
แต่ระยะหลังนายธนพัฒน์ผู้เสียชีวิตที่นานจะเรียกเข้ามาช่วยงาน
เริ่มโตเป็นวัยรุ่นเขาบอกว่าชอบทำตัวมีปัญหาว่ากล่าวตักเตือน
ก็ไม่พอใจบานปลายจนถึงขั้นถูกนายธนพัฒน์
พาเพื่อนมาล้อมบ้านนับสิบคน เขาบอกว่ามีหลักฐานเป็นภาพวงจรปิดนะครับ
ขณะถูกนายธนพัฒน์และก็เพื่อนมาล้อมถึงบ้าน
แล้วก็นำมามอบให้กับทางตำรวจด้วยนะ
ก็เลยเป็นเหตุกันแบบนี้ รู้จักกันดีแต่ตอนหลังเริ่มขัดแย้งขัดใจกันแล้วนะครับ
ซึ่งวันที่เกิดเหตุเนี่ยนะคะก็มีการว่ากล่าวตักเตือนผู้เสียชีวิต
ก็คือตีเล็กเนี่ยได้ว่ากล่าวนายธนพัฒน์หรือนายโล้นเนี่ยนะคะ
ในวันที่เกิดเหตุซึ่งผู้เสียชีวิตเนี่ยได้ขับขี่รถจักรยาน
เสียงดังเหมือนเบิ้ลเครื่องเนี่ยค่ะที่หน้าบ้าน
ทางนายตีเล็กก็ไม่พอใจนะคะก็เลยนำปืนเนี่ยบุกกลับไปหาที่บ้านด้วยเลย
แล้วก็ถามว่าเบิ้ลเครื่องทำไมสร้างความไม่พอใจกัน
แล้วก็เห็นว่าทางในโล้นหรือผู้เสียชีวิตเนี่ยพาเพื่อน
พาพักพวกมากว่าสิบคนมารุมล้อมทำท่าทีเหมือนจะเข้ามาทำร้ายค่ะ
ตีเล็กก็เลยชักปืนที่พกมายิงบอกว่าเป็นการป้องกันตัว
แต่ว่าท้ายที่สุดแล้วก็ทำให้เสียชีวิตนะคะ
หลังจากตำรวจสอบปากคำก็ยึดปืนเอาไว้
เตรียมนำผู้ต้องหาไปขออำนาจสารอาญาธนบุรีฝากค้างผลัดแรก
วันพรุ่งนี้ สิบ เมษายนนะคะ